อีนางลูกแม่นี่
อ รักไม่มีข้อแม้
ห่วงเจ้าดังดวงใจ
และพอจะเปิดผ้าม่านกัง

วนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุน

รอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันรอบที่สองเมื่อวานนี้เด็กเลือกเพลงมาโชว์ตามโจทย์เพลงเพลงฮิตแบบเบิร์ดเบิร์ด
ได้น่ารักทั้งสองทีมแต่ทีมที่ชนะใจกรรมการคือสลิดน้อยสามซ่า
ทำให้ตอนนี้มีคะแนนนำไปเป็นแปดต่อหกคะแนนวันนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่สาม
คะแนนในแต่ละยกจะกลายเป็นสองคะแนนมาเอาใจช่วยเด็กกันต่อนะครับใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับแล้วเขามาทำเพื่อบ้านเกิดของเขา
เด็กที่ชนะนะครับในแต่ละทีมครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเช่นกัน สามหมื่น บาท
กรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วนะครับ
พี่หอยพ่อเจมส์พบแล้วก็พี่ฝนครับสวัสดีครับ

พ่อ ไหวไหมต่อกรกับเด็กไหวไหม
มันทำให้เขาเรียกอะไรนะ คนสูงอายุกระชุ่มกระชวย อืม
หัวใจมันพอง มันมีความรู้สึกว่า เออ ถ้าเรามีโอกาสวาสนา
เราจะพยายามผลักดันเราจะพยายามดันให้ถึงที่สุดอย่างเงี้ย ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเด็กหนูน้องนะ
มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ
หมั่นคุยหมั่นถามท่านบ้างนะครับท่านจะได้มีกำลังใจ
เพราะว่าจริงโลกโซเชียลเนี่ยเล่นได้ลูกแต่เล่นให้เป็นเวลานะครับ
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนกับเด็กซ่าของเรา

เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเปิดศึกในรอบที่สาม
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
รอบที่สามยกที่หนึ่ง
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ

เราได้ตัวแทนของแต่ละทีมแล้วนะครับ
นั่นก็คือน้องข้าวปุ้นแล้วก็น้องออกัสนะครับ
ส่วนน้องออกัสนะครับเลือกเพลงกล่อมลูกนะครับผม
ของคุณป้าสุนารีราชสีมานะครับ

ที่หนูเลือกเพลงนี้นะคะ เพราะว่าหนูอยากลองสไตล์ใหม่ ๆ ค่ะ

ส่วนน้องข้าวปุ้นนะครับเลือกเพลงไงง่องของพี่ตั๊กกะแตนชลดานะครับ

เพราะว่าหนูอยากจะ entertain ทุกคนให้ทุกคนสนุกไปกับหนูค่ะ

แล้ว ลุยครับผมไป
รอบที่สามยกที่หนึ่ง
วันนี้เด็กนะฮะมากันเตรียมตัวกันมาดีไหมลูกทั้งสองทีม

ในศึกครั้งนี้ครับใครจะออกมาวาดลวดลายกันก่อนใครจะเจอกับใครครับในรอบที่หนึ่ง
เป็นน้องข้าวปุ้นแล้วก็น้องออกัสครับผม

บอกได้เลยว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ล้างตานะครับ
ใครที่ติดตามรายการนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเคยแข่งกันมาแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องดูต้องชมกันแล้วล่ะครับ
ขอเชิญเด็กซ่าที่เหลือนะครับ
ทุกคนเชิญลงเวทีครับไปเลยครับ ไปไป ไปลูก
วันนี้สองสาวนะฮะที่จะมาเปิดศึกในรอบที่สามยกที่หนึ่งนี้นะครับ

แล้ววันนี้ล่ะลูกที่เราจะมาเจอกันตอนนี้เราจะมากันในบทเพลงอะไรคะ
หนูเพลงกล่อมลูกค่ะ

พี่เออยากจะบอกงี้นะลูกนะว่ามีอาจารย์ดีนะครับในเกี่ยวกับวงการลูกทุ่งนี้อยู่มาประมาณร้อยกว่าปีแล้ว
ที่จะมาแนะนำน้องในวันนี้นะครับ
เอาเพลงไงง่องก่อนเลยดีกว่า
อาจารย์หญิงท่านนี้อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเดี๋ยวหนูต้องขอคำแนะนำ

มันยากตรงที่แบบว่าถ้าอยู่ถึงร้อยปีแล้วเราจะร้องไหวไหม

เพราะว่าไงง่องเนี่ยมันก็ออกแนวแบบว่า

ใช่มีกึ่งร็อกเหมือนกันนะ

เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะ เพื่อนเทยพร้อมบอกค่ะ
คนโสดขยับมา สิบห้า ยาว
เนี่ยเนี่ยมันจะมีลูกสะบัดเยอะ
เอาไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ลูกคอแกสะบัดมากเลย ลองได้ไหม

ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าพูดแล้วจะหาว่าคุย

บอกแล้วลูกปรมาจารย์นี่ขนาดอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วนะลูก

ลอง ลองเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องร้องแน่ๆลูกนี่เอาลองดิ เห็นไหม เนี่ยยังออกเป็นเป็นสตริงเขาจะ

เขาเรียกว่า The show must go on นี่นะครับ มาถึงอีกหนึ่งสาว
ก็ จะมาใน บทเพลง ช้าๆ เพราะฉะนั้นนะฮะเพลงกล่อมลูกเนี่ยมันมีความหมาย อุ้ย ยากอะ พลิก เลยอันนี้ พลิกเลย
มากก็ต้องให้คนที่มีประสบ
กับคุณแม่ค่ะ แม่จ๋า สักนิดได้ไหม จ้ะ โอ้ เออ อีนางลูกแม่ นี่เออ คนดีของแม่ นี่เออ
ออกัสครับ ไปนั่งเอาแม่มาแข่งไป

แล้วแล้วแววตาที่แม่ร้องนี้แบบ
คือแบบคือแม่กล่อมลูกจริงเลยอะ

พี่อยากจะกินอะไรบอกกับผมเดี๋ยวผมจะกรวดน้ำไป

ร้องเพลงกล่อมนะแต่เสียงเคลือเลยนะ
คืออารมณ์เนี่ยเขาเรียกอารมณ์เพลงลูก
ถ้าถามว่าความสมบูรณ์เนี่ยนะลูกนะของนักร้องเนี่ย
เขาอาจจะต้องมีการแก้ไขในการร้อง
แต่อารมณ์เนี่ยคือส่งมาเลยปึ้งเข้ามาเลยแม่
ต้องแบบนี้นะลูกนี่คือสิ่งสำคัญของเพลงกล่อมลูก
ส่วนไงง่องก็อย่างที่ป้าฝนบอกเอาไว้คุณยายฝนบอกเอาไว้

พอแล้วโอ้โห หลายตำแหน่ง ฮะ พี่ฝน

ค่ะโอเคคุณฮ่าอยากฟังพ่อสักไหนอ่ะ

และพอจะเปิด
กัง ผ้าม่านกัง สา

สิพามวน เออเออ
หนุ่มสาวขอเชิญชวน
ออกมามวนหน้าเวที

ไม่ค่ะไม่ ไม่เนาะ อ๋อ

เดี๋ยวลูกเหรอไม่ครับไม่ไม่ ไม่ไม่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของออกัสครับ
น้องข้าวปุ้นไปประจำที่ลูก
งลูกแน่นี่เอ
คนดีของแม่นี่เออ เอ เอ เอ
ไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง
ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย
แม่จีเอาเดือนปากใต้เอาร่มไม้ต่างชายคา
แม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญา
เจ้ามาจนใหญ่
รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใยแม้ตามต้อยต้อย
เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล

เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า
อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า
อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ
โคราชบ้านเองเขาใหญ่
แนวเพลงพรงไพรเสียงนกละเมอ
หากใครเขาทำให้
น้ำตาเอ่อ
ที่เอารักแท้ของแม่เยียวยา

มือไกวเปล แม่นี่ที่เฮ

ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้นะครับว่าจะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหนนะครับ

มันมีความคมอยู่ในเนื้อเสียงนะ

เขาส่งความรู้สึกที่เขาได้รับมาจากแม่เขาเอง
แล้วก็เจียระไนออกมาเป็นเพลงแบบแบบที่เขาทำได้
ทำออกมาได้ขนาดนี้นี่มันน่าชื่นใจ

หนู หนูทำให้อย่างน้อย
น้อย
แอบเชื่อว่าเออเว้ย
ถ้าออกัสเขาเคยเล่นพวกสมัยก่อนเด็ก ๆ เคยเห็นนะเนาะ
แถวบ้านนอกเราเล่นตุ๊กตง ตุ๊กตา นะ ตุ๊กตามีลูก
เขาทำให้คนแก่ๆคนหนึ่งเคลิ้มแวบหนึ่งว่า ใช่เว้ย
เพลงนี้เนื้อหา ก็คือแม่กล่อมลูก ครับ
แต่ที่ออกัสร้องพี่ฝนไม่เห็นภาพของแม่กล่อมลูกเลย
แต่พี่ฝนเห็นภาพว่าเนี่ยแม่ฉันนะนะกล่อมฉันแบบนี้

พี่ฝนรู้สึกแบบนั้นเนี่ยเขาเอาความรู้สึกที่แม่กล่อมเขามาเล่าให้ทุกๆคนฟัง
ซึ่งมันเป็นความคิดที่ฉลาดมาก
แล้วก็ภูมิใจแทนคุณแม่ด้วยถ้าฝนเป็นคุณแม่ฝนต้องนั่งร้องไห้แน่
นะคะชื่นใจออกัสเก่งมากลูก
ผมชอบคำประมาณสองสามคำ
เพลงนี้ที่เขาย้อนไปย้อนมาที่

เขาร้องได้ได้ต้อยมากอะมันดูต้อยต้อย
อีกอีกอันหนึงคือหมอนเก่าเก่าหมอนเก่าๆอะผม
ผมชอบคำคำสองคำนี้ที่ผมฟังแล้วผมเฮ้ยเห็นภาพเลยว่า

ความห่วงใยแม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า
บอกได้เลยว่าเป็นสไตล์ของน้องอย่างนี้แหละ
ร้องสบายเสียงสูงนี่เขาเขาใสเขาร้องไม่
ไม่ต้องไถไม่ต้องแถดไม่ต้องอะไรเลย
ไปเรื่อย โตขึ้น ค่ะ
ถ้าน้องอยากจะเรียนแบบหรือว่าทำทำเหมือนคุณต้นต้นแบบอะนะ ค่ะ

สิ่งหนึ่งที่เรียนแบบเขาไม่ได้ก็คือ

อย่าดีกว่า เอาแค่เสียงพอโหนกหน้าไม่ต้อง
ครับ หมดแล้วนะ หมดแล้ว ขอบคุณครับ
ประเดิมรอบที่สามยกที่หนึ่งจากน้องออกัส
ผู้ยังไม่เคยพ่ายแพ้เลยสักยก
ด้วยเพลงที่พลิกแนวมาเป็นลูกทุ่งที่มีกลิ่นอายเพลงโคราช
ซึ่งร้องยากมากแต่น้องก็ทำได้ดี
ช่วงหน้าถึงทีของน้องข้าวปุ้น
ที่วันนี้ก็มาสู้ในเพลงที่ฉีกแนวของตัวเอง
เช่นกันช่วงหน้าติดตามกันต่อนะครับ หมอลำอยู่ใส่ผู้สาวจังสา
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของเจ้าตัวเล็กแล้วนะครับ
ของน้องข้าวปุ้นนะครับผมมาร้องเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ
จะเป็นยังไงโอ้โหน่าติดตามน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
เพราะว่าเคยร้องแต่แนวร็อกนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องพลังเสียงของเด็กน้อยคนนี้นะครับ

ไปให้กำลังใจน้องข้าวปุ้นกันเลยครับ
เมื่อสักครู่ฟังแล้วใช่ไหมลูกเพลงกล่อม
กล่อมลูกนะ แต่จริงนะลูกถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย
นี่เขาก็ไม่ถนัดอีกเหมือนกันมาสายลูกทุ่งไงง่องนะฮะ
ก็จะมาแก้เกมกันอย่างที่บอกนะลูกว่าพี่ฝนบอกไว้แล้ว
คุณพ่อก็สอนไว้แล้วแล้วก็คณะกรรมการได้แนะนำไปแล้วว่า
ตรงไหนคือจุดขายของเพลงนี้ทำให้เต็มที่นะคะ
วันนี้มาในบทเพลงไงง่อง
เชิญรับฟังบทเพลงเพราะๆจากน้องข้าวปุ้นไงง่อง ละพอ ตะเปิ
ผ้าม่านกังผ้าม่านกัง สาวหมอลำพา มวน เชิญคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาหมุนกันเด้อคือเด้อ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายาวมายกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักก็ช่างหัวอย่าใส่ใจ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ
ที่เด้งใจหมอลำ
งานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้า
เปรียงเปรียงเปรียงเปรียงเปรียงบ่เคยเก่งจ้าเทือ
แต่เจ้าจะเรียกหมอลำบ่เคยเบื่อ
หมอลำอยู่ใส่ผู้สาวจังสาสันเสือ
อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบือนย้อนที่ฝุ่นไงงองเอาไงไงไงไงงอง
คุณสอเขียบมา สิบห้า
ยาวยาวยาวเนาะเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
ให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
หน้าเวทีก็บ่สั่งความ
วุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน น้องข้าวปุ้นกับบทเพลงไงง่อง
ชอบมากเลย จบนะ

คือแบบสวมวิญญาณเข้าไปจริงเก่งมาก

จริงเป็นยังไงบ้างลูกออกัสจ๋า
อึ้งมากเลยค่ะไงง่องค่ะ เออ
ยังไงนะไงนะ ไงง่องค่ะ แต่ถ้า

ทั้งนั้นต้องมาฟังจากคณะกรรมการนะลูกนะ
ก็ไม่ผิดคาดเลย

คือมันจะมีความเป็นร็อกของข้าวปุ้น
อยู่ในนั้นด้วยเขาไม่ได้เป็น
แบบหมอลำอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นไม่ผิดที่จะเอื้อนแบบไหน

ที่เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ

เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงพร้อมค่ะผู้ชายพร้อมค่ะคือสอเขียบมา สิบห้า มันมีเสน่ห์มากเลยอะตรงนั้นที่เขาปรับ
พอเขาปรับตรงนั้นปุ๊บแล้วเขามาเข้าคีย์ที่เป็น
แบบปกติได้อะอันนี้พี่ฝนทึ่งมากๆแล้วพี่
ก็สนุกไปกับข้าวปุ้นด้วย เพียงแต่ว่า ไม่รู้

นะคะ คือในท่าเต้นบางท่าเราก็

ว่าก็ขอสงวนไว้ให้ผู้ใหญ่เขาเต้นเถอะ
ไอ้ท่าที่มันจะต้องที่มันจะต้องเด้งอะไรอย่างนี้ค่ะคุณพ่อ
เรามีท่าที่เด็กที่เราเต้นแล้วน่ารัก

เราอยากจะให้เขาค่อยเติบโต
น่ารักสมวัยของเขาไป
ซึ่งในการร้องของข้าวปุ้นพี่ฝนชอบแล้ว

เพราะการเรียนเรายังเรียนตั้งหลายวิชา
เราสามารถเก่งทุกวิชาได้
แล้วเรามีต้นทุนสูงอยู่แล้วนะคะ

ขอบคุณพี่ฝนมากครับ

พ่อนึกว่าเป็นดาเอ็นโดฟิลมาร้องหมอลำ

เพราะเขามีจิตวิญญาณของความเป็นร็อก

แต่นี่คือความพยายามของเด็กคนหนึ่ง
ที่อยากแสดงให้คนรู้ว่า

และเขาก็ทำได้น่ารักแบบของเขาอะ

ร่องเสียงของข้าวปุ้น
การใช้ ลม

มันไม่ใช่ลูกทุ่ง เมื่อมันไม่ใช่ พยายาม มันก็จะเป็นอย่างที่
ที่ปู่พูดนะลูกว่าปู่ก้มหน้าไม่ดูหนู ปู่นึกถึงด่า เหมือนด่าร้องหมอลำ
จะบอกว่าดาร้องหมอลำไม่ดี ไม่ใช่ดีแบบดา อันนี้ก็ดีแบบข้าวปุ้น
แต่ถ้าถามปู่ ปู่ เชียร์สุดใจขาดดิ้นหนูต้องเป็นร็อกเกอร์สาวที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ผมนึกว่าไม่ใช่เพลงของตั๊กแตนชลดา แต่เป็นดาเอนโดฟินมากกว่า เป็นแนวนั้น
เนาะกลิ่นไอเนาะ เสียง
เสียงขนาดเขาเขาพูดมาอ้าวทุกคนอะไรนะ

เออนั่นน่ะเหมือนไม่ใช่คมไม่ใช่หมอลำนะเหมือนชาวล็อกพูด

ถึงเวลาแล้วที่คณะกรรมการจะต้องตัดสินนะครับว่า

ที่หนึ่งนี้นะครับใครทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ

หวานด้วยแล้วก็สนุกด้วยวันนี้นะครับ
เป็นบทเพลงที่เด็กไม่เคยได้ร้องมาเลย
แล้วก็มาลองประชันฝีมือกันบนเวทีนี้นะฮะ
ก่อนที่ท่านคณะกรรมการจะตัดสินลงคะแนนนะครับ
ขอเชิญทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ
น้องข้าวปุ้นทิ้งแนวร็อกมาใช้เพลงลูกทุ่งอีสาน

ยกนี้เลยได้รสชาติใหม่จากเด็กเก่งทั้งสองคน
ไม่รู้ว่ากรรมการจะถูกใจคนไหนมากกว่ากัน
ช่วงหน้ามารู้ผลกันครับ
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้

รักไม่
มีข้อแม้ ห่วงเจ้า

ไม่เสียเวลาเลยครับที่รอชมครับผม

อีกคนนึงก็มาในแนวแบบซึ้ง
คิดถึงแม่น้องถ่ายทอดออกมาเนี่ย

ร็อกอีสาน ครับผม ดนตรีอาจจะมีร็อกบ้าง แม่น แม่น

คำร้องอาจจะเป็นกลางนิดนึง

ตอนนี้คะแนนที่มีอยู่นะฮะ

มีคะแนนสะสมอยู่ที่แปดคะแนน
ลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่หกคะแนน

คณะกรรมการมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
แล้วถ้ามีท่านหนึ่งท่านใดใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าขึ้นมา
นั่นหมายถึงว่าจากสองคะแนนนะฮะ
ยกกำลังสองก็จะเป็นสี่คะแนน
แล้วทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะทันทีครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
คะแนนจะตีมาเสมอได้หรือไม่

จะทิ้งนำไปอีกนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับ
สิทธิ์ยกกำลังซ่าจะออกไหมจะออกไหมในยกนี้นะครับ
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้

และตอนนี้นะฮะทีมสลิดน้อยสามซ่านะครับ
เป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วก็ได้คะแนนสะสมเพิ่มไป

น
ลูกไม้หลากสียังคงคะแนนสะสมอยู่ที่หกคะแนน
โอ้โฮ

ใครจะเจอกับใครต้องร่วมเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมนะครับ
เขามาสู้เพื่อบ้านเกิดเขาในร้องได้ยกกำลังซ่าในยกหน้าครับ

ขนาดเปลี่ยนแนวเป็นลูกทุ่งเนี่ยยังร้องเพราะขนาดนี้เลยจนเขาเคิมเลยอะ

ไงง่องของข้าวปุ้นเนี่ยก็มันเหมือนกัน แทบอยากจะลงไปเต้นด้วยบนเวทีเลย
ผมบอกเลยว่า เด็กๆทั้งสองคนนี้สุดยอดจริงๆครับผม
น้องออกัสยังคงครองตำแหน่งผู้ไม่เคยพ่ายแพ้
แม้จะแข่งมาแล้วถึงสี่ยกก็ตาม
แต่การต่อสู้ระหว่างเด็กทั้งสองทีมยังไม่จบ
เราจะได้เห็นความสามารถของเด็กเสียงดีมีน้ำใจ
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้อีกหลายยกใน ร้อง
ชาดำมาขอแก้มือ บี เอ็ม ครับผม

ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน
ไม่เหลือใจสิ่งที่ควร เมื่อกี้ผมหันไป
ชาดำหันไปหาพ่อบอกว่า